เอาคุณผู้ชมคะต้องขอแรงชาวเน็ตอีกแล้วนะคะ
เรื่องขุดเรื่องคุยเรื่องการตามหาตามล่าตัวเนี่ย
ชาวเน็ตเขาเก่งจริงนะคุณมันคือพลังโซเชียลจริง
ผู้หญิงคนนึงค่ะเอาคลิปมาโพสต์บอกว่า
ช่วยตามหาเบาะแสรถเก๋งคันนี้หน่อย
เพราะไปขับชนพ่อสามีเธอแล้วหนีมา

ดิฉันเป็นพนักงานเก็บเงินดิฉันก็ตกใจนะ
กระจกหน้ารถคือแตกละเอียดแบบยุบเข้าไปเลย

คุณผู้ชมสังเกตดูเมื่อสักครู่นี้เขาผ่านเนี่ยเนี่ย
คือเย็นขนาดเนี้ยค่ะแล้วก็ผ่านไปเลยแล้วก็
ถ้าดูต่อไปเรื่อยสักพักเนี่ยจะมีวินมอเตอร์ไซคันหนึ่งขี่ตามมาด้วย
คือเป็นวินมอเตอร์ไซค์ที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
เขาก็พยายามขี่ไล่ตามมาแล้วก็เนี่ย
พูดคุยกับพนักงานเก็บเงินอยู่ครู่นึง
เพราะจริงแล้วทางด่วนเนี่ยมอเตอร์ไซค์ขึ้นไม่ได้

เพราะว่าไม่สามารถขึ้นไปบนทางด่วนได้

คลิปนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งโพสต์เอาไว้บอกว่า
รถเก๋งคันนี้เป็นคู่กรณีชนรถมอเตอร์ไซค์พ่อสามีเธอ

เหตุการณ์เกิดขึ้นตีห้าสี่สิบนาที
ในคืนวันที่เจ็ดกันยายนที่ผ่านมา
ใกล้กับปากซอยพัฒนาการยี่สิบค่ะ
บอกว่าพ่อสามีเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาทางตรง
ส่วนคู่กรณีขับลงทางด่วนรามอินทราแล้วปาดหน้า
ร่างพ่อสามีเธอเนี่ยหล่นกระแทกรถคู่กรณี
แล้วก็กลิ้งตกไปข้างทาง
คู่กรณีนอกจากจะไม่ลงมาดูแลช่วยเหลืออะไรแล้วเนี่ยนะคะ
รีบขับขึ้นทางด่วนมุ่งหน้าไปดินแดงดาวคนองสะพานพระรามเก้า
แล้วก็ไปลงทางด่วนดาวคนองถนนพระรามสองมุ่งหน้าสมุทรสาครเลย
อาการพ่อสามีเธอตอนนี้เธอบอกว่าต้องผ่าตัดกระดูกเชิงกรานเพราะว่ามันหัก
ข้อมือก็หักสองข้างแถมไหล่หลุดมีบาดแผลฉีกขาดตามร่างกายด้วย
เพราะดีนะคะศีรษะไม่ได้รับการกระทบกระเทือนอะไร
แล้วพ่อบอกจำรายละเอียดรถเก่งคู่กรณีได้เลย
ไฟส่องป้ายทะเบียนหลังสีเขียวกระจกมองข้างสีดำค่ะ
เธอบอกเธอไปแจ้งความสอนอคลองตันเอาไว้แล้ว
หวังพลังโซเชียลนี่แหละค่ะว่าใครเจอเบาะแสรถคันนี้นะคะ
ช่วยแจ้งเบาะแสไปที่สอนอคลองตันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลย